ไปดูทีมชาติไทยกันบ้างมีการประกาศรายชื่อเบื้องต้น สี่สิบเจ็ด คน
เพื่อเตรียมทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียที่ประเทศ ยู เอ อี
จะเป็นเจ้าภาพสนามกลางกันนะครับมีชื่อของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
นักเตะของเลสเตอร์ในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งธนวัฒน์เนี่ยก็มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับในเกมที่เวสต์แฮมเจอทางเลสเตอร์
แล้วก็ตอนนี้นะครับนักเตะตัวอื่นตัวหลักเนี่ยมีชื่อกันครบเลยนะครับ
ธีรทรบุญมาทันชนะทิพย์สงกระสินรวมถึงธีรศิลป์แดงดา
ทีมไทยเหลือโปรแกรมสามนัดนะครับเดือนมิถุนายนเจอกับอินโดนีเซียวันที่สาม